ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องละกัน

ผ่านโลกโซเชียลแล้วกันว่าโอ๊ยก็ใครเจอนะช่วยบอกหน่อยเถอะนะคะ
เพราะหนุ่มอ้นเนี่ยก็แหมเสียใจนะคะ
ซึ่งคุณอ้นเนี่ยก็ได้ออกมาตามหาทุกวันเลยแต่ว่ายังไม่พบค่ะ
ล่าสุดก็เลยโพสต์ภาพเจ้าเลโก้นกตัวนี้ฮันมาคอชื่อว่าเลโก้ค่ะ
ทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความประกาศให้คนช่วยตามหา
โดยบอกลักษณะนะว่าเป็นนกฮันมาคอสีเขียวหัวไหล่แดงปากดำหน้าขาวไม่มีห่วงขา
ไม่ใช่นกเล็กกำลังอยู่ในกระบวนการฝึกเพื่อความคุ้นเคยค่ะ
หลุดออกจากบ้านแถวถนนอักษะทวีวัฒนาพุทธมนตรนะคะ
หากมีผู้พบเห็นให้ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ผู้จัดการส่วนตัวที่ขึ้นในไอจีค่ะ
เจ้าตัวมีเงินรางวัลมอบให้หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เพื่อแทนคำขอบคุณนะคะถ้าหาเจ้าเลโก้เจอจ้ะ
ซึ่งหลังจากที่หนุ่มอ้นนะคะโพสต์ข้อความดังกล่าว
ก็มีแฟนค่ะเข้ามาให้กำลังใจนักแสดงหนุ่ม
เพื่อช่วยชี้เบาะแสนะคะพร้อมถึงแนะวิธีตามหานกกันเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
ขณะที่เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงนะ

แล้วก็กระแตสุพักษรค่ะก็จะช่วยนักแสดงหนุ่มเนี่ยกระจายข่าวนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เออก็ถือว่าช่วยกันนะคะอาจจะเป็นหลายคนอาจเป็นมองเรื่องเล็กน้อย
แต่ว่าสำหรับจิตใจคนเลี้ยงสัตว์มันไม่เล็กน้อยนะคะ
หายไปแบบนี้มันใจมันหายไปนะคะคุณ
ใช่ปกติเราจะเห็นหลายคนประกาศตามหาน้องหมาน้องแมว
อันนี้อาจจะหาง่ายหน่อยแต่ว่าอาจจะเป็นนกเนี่ยอาจจะหายาก
แต่ก็เป็นกำลังใจให้ละกันแต่ว่าถ้าเป็นนกเลี้ยง
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าหลุดไปบ้านใครแบบนี้เขาก็จะไม่ไปไหน
เขาก็อาจจะอยู่กับบ้านคนที่เจอเขานั่นแหละ
เพราะยังไงฟังข่าวนี้แล้วนะคะช่วยเอาไปคืนคุณอ้นเขาด้วยละกัน
ที่บอกไปมีสินน้ำใจให้ด้วยหนึ่งหมื่นบาทนะคะ